คุณผู้ชมไปดูในงานศพงานศพหนึ่งของหนุ่มกู้ภัยเขาเสียชีวิต
แล้วมีน้องชายของพริตตี้คือพริตตี้เขาถูกว่าจ้างให้ไปเต้นที่งานนี้
แต่น้องชายเข้าไปด้วยจู่วิญญาณของผู้ตายคาดว่าแบบนั้นนะ
สิ่งร่างผู้ชายคนนี้แล้วบอกว่าเขาโดนตีหัวเขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุครับ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วย
แต่คนที่เขาเป็นญาติพี่น้องของผู้ตายเขาเชื่ออย่างนั้น

จริงแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ตาย
แต่เป็นน้องเขยของเพื่อนสนิทของผู้ตายที่ไปร่วมงานศพเขาด้วยนะครับ
ผู้ตายก็คือ ทางด้านของคุณอมรเทพพร้อมพิมพ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
งานศพเขาถูกจัดขึ้นที่วัดโพศีตำบลบางประม้าอำเภอบางประม้าสุพรรณบุรี
แต่ผู้ชายคนนี้คือนายธีรนันอัคธรรมอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากับผู้ตาย
แต่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นน้องเขยของเพื่อนผู้ตายแล้วไปร่วมงานศพด้วยเฉย
แต่สิ่งที่มันแปลกคืออายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากันพอดิบพอดีนะครับ
ทีนี้คืนวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคืนสุดท้ายของการสวดศพ
เพื่อนก็เลยนำรถยนต์ติดเครื่องเสียงสามสิบคันไปเปิดเพลงเพราะผู้ตายเขาชอบ
แล้วก็มีเอาโคโยตี้เนี่ยไปเต้นในงานศพเป็นการส่งวิญญาณตามที่ผู้ตายเขาแบบ
ก่อนที่เขาตายเขาชอบเรื่องของเครื่องเสียงก็เลยเอาจัดกิจกรรมแบบนี้นะฮะ
ระหว่างที่โคโยตี้กำลังแสดงอยู่นั้นเนี่ย จู่ธีรนันเนี่ยอันนี้นั่งอยู่หลังบูธดีเจ
จู่นะคุณผู้ชมถอดพระเครื่องที่ห้อยคอออกแล้ววางลงแล้วเดินไปที่สาราที่ตั้งศพ
แล้วจุดทูบหลังจากนั้นนั่งก้มหน้าอยู่แบบนั้น ญาติผู้ตายก็แปลกเอ๊ะทำไมไปนั่งก้มหน้าอยู่หน้าโลงศพ เฮ้ยเป็นอะไร
แล้วก็ประคองไปนั่งเก้าอี้สุดท้ายเรื่องราวเป็นไปตามคลิปเมื่อสักครู่ถามเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ
เพราะเชื่อว่าวิญญาณผู้ตายน่าจะเข้าสิงร่างของนายธีรนันท์ สุดท้ายรู้ความจริงจากปากของผู้ชายคนนี้ที่คิดว่าเป็นร่างของอ่าเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปสิงร่าง
ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่เหมือนโดนตีหัว อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เล่าไปแบบนั้นว่าโดนตีหัวเข้ามาข้างหลัง นะฮะเพราะคนก่อเหตุไม่ชอบหน้าเขาทางญาติก็เค้นถามว่าใครใครเป็นคนทำ แต่คือ เขาไม่ได้พูดออกมา จากร่างของนายธีรนันท์นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าวิญญาณออกจากร่างไอืม อืม อืม ปก่อนต่อมาธีรนันท์เขาก็เหมือนแบบ ทุกอย่างสงบลงเขาก็เล่าว่าจริงๆผมไม่ได้รู้จักกับพี่ที่เขาตายเลยนะ

แล้วพูดอะไรเขาไม่รู้สึกตัวเลย ภาพมันตัดไปเลยแต่ที่มันขนลุกคือเห็นวิญญาณผู้ตายยิ้มให้เรียกเขา ค่ะ
หลังจากนั้นครอบครัวยอมรับว่า เขาเชื่ออย่างนั้น ครอบครัวคนตายเชื่ออย่างนั้นแล้วพอได้ยินจากปากแบบนั้นรู้เลยว่าความจริงมันคืออะไร อืม
แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่อยากจะสืบสาวเราเรื่องแล้วก็ให้มันจบไปอยากจะให้ลูกไปอย่างสงบ คิดว่ามันถึงอายุขัยแล้วกันอายุเป็นเจเพศยี่สิบห้าปีพอดีใครทำอะไรไว้ก็ขอให้มันได้อย่างนั้น นะฮะถึงแม้จะจะเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุก็ตามที ค่ะ ค่ะ
นะย้ำแบบนี้ว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกับข่าวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ แต่ยังไงเราก็เสียใจกับครอบครัวด้วยนะ คะ อืม